บอกเลยว่าใครที่ชอบดูกีฬาเนี่ยนะต้องสนุกไปกับสิ่งนี้ที่ผมจะให้ดู
เคยดูไหมมวย เคยสิ

มีกรรมการหลุดจริงหลุดจัง
เนี่ยหูน่ะหลุดจริง สายออกซิเจ

ใส่หูแล้วเอามาใส่จมูกใหม่

กรรมการเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะห้ามคู่ชกใช่ไหม

ไม่ให้แบบว่าบางทีบางคนเวลาชกแล้วเพลี่ยงพำ

บักเกินไปคือต้องป้องกันไม่ให้เกิดเจ็บมากเกินไป
แต่นี่ไปเจอกับกรรมการคนนี้ในการห้ามมวยโหลีลาไม่ธรรมดา
ดูแล้วนี่คนนี้นี่สรุปแล้วเขาจะมาดูนักมวยหรือดูกรรมการดีครับเนี่ย

เลยนะชกไปชกมาเนี่ยไอ้นักมวยคู่
คุยกันเองบอกเฮ้ยถ้าถ้าเขาจะทำขนาดนี้
เราไม่ต้องชกกันหรอก ดูดิกรรมการดูแบบลีลาเด็ดขาดนะคะ ถ้ากรรมการทำขนาดนี้ไม่
ปล่อยให้เวทีนี้เป็นของเขาไปเลยฮะ

ใช่กรรมการเขาลีลาดีมากเลยนะคุณ

อย่ามัวแต่ กอดกัน อย่ากอดกันต่อยหน่อย

ยังไม่ได้ชกเลย
ยังไม่ได้ชก เอ้ ย เอาแล้วมัน เอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย

โดนเหยียบเท้าโดนเหยียบเท้าแต่ต่อยไปต่อยมา
ผมว่าสักพัก นักมวยไม่น่าต่อยกันเอง ยังไง
ตอบกรรมการ ดูแล้ว

พอจะเดาเหตุการณ์ต่อจากนี้ได้ ถามจริงๆนี่เขาเป็นกรรมการห้ามมวยจริงๆเหรอคะ คือเป็นเป็นมวยสีสันมวยโชว์
คือเอาจริงมวยจริงเขาไม่ทำกันขนาดนี้หรอกครับนะก็คือมันจะมีบางเวทีที่
เป็นมวยโชว์ให้ได้ดูว่าเออมันดูแล้วสนุกสนานดี

ให้ดูกันแบบนี้สนุกสนานคือกีฬามันมีหลายแง่มุมคุณผู้ชมครับ
มันมีมุมที่สู้กันแบบสนุกสนานจริงจังก็มี
แล้วก็มุมที่มาเป็นมุกตลกก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวขำเนาะ
ให้คุณผู้ชมดูกันเผื่อว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นไงแบบว่าการเป็นมวยโชว์อะไรแบบนี้
ที่มันสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมได้เนอะ